การบันเทิงอย่างคุณสุนารีราชศรีมาด้วยนะคะ

เพราะวันก่อนลงไปในอินสตราแกรมนี่คือคุณโอ้โหมาแบบเป็นแผงมาเลยนะ

ใบ้ซื้อมาเยอะแยะเลยนี่แหละค่ะ
ก็เล่ามาแล้วนะเมื่อวานว่าพี่สุนารีเนี่ย
โอ้โหเขาพยายามจะลุ้นเรื่องดวงเนาะ
ไม่รู้จะถูกไม่ถูกแต่ท้ายที่สุดวันนี้ถูกเลยนะ

รางวัลเลขท้ายสองตัวถูกเต็มห้าใบนะ

ไม่รู้คุ้มหรือเปล่ากับที่ลงทุนไปไอ้แพงที่เหลือคุณ
แต่ว่าแฟนคลับก็เข้ามาเฮกันยกใหญ่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าหลายคนส่องเลขของพี่สุแหละ

ถึงขนาดที่ว่าเข้ามาโพสต์ขอบคุณกันเพียบเลยนะคะ

แฟนคลับจะไปเกาะขอบอินสตราแกรม
รอลุ้นเลขจากเจ้าแม่สุนารีกันอย่างแน่นอนนะคะ
ส่วนนี้มีหนึ่งคนบันเทิงนะที่โชคดีไม่แพ้

อันนี้ถูกทุกงวดจริงสิบกว่างวดมาแล้วนะคะ

ได้จากลูกสาวให้ลูกสาวหยิบลอตเตอรี่
นั่นแนะนำงวดหน้าสองคนนี้เลยค่ะ

ถ้าใครไม่ลำบากก็เล่นได้ถ้าใครลำบากก็อย่าไปเล่นนะจ๊ะ